ข่าวอุบัติเหตุนำเสนออยู่บ่อยค่ะคุณผู้ชมเหมือนกับข่าวนี้
ผู้ชายคนหนึ่งเขาก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กำลังจะถึงบ้านอยู่แล้วนะคุณ
ปรากฏว่ารถมอเตอร์ไซค์หลุดโค้งแล้วตัวเขากระเด็นไปหัวฟาดกับเสาไฟจนเสียชีวิตนะคะ
แล้วจากการตรวจสอบคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดเห็นไหม
จังหวะนี้ที่รถขับไปเหมือนกับไม่มีร่องรอยของการเบรกเลยนะคะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกล้องวงจรปิดหน้าร้านค้าก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
มอเตอร์ไซคันนี้แล่นผ่านหน้าร้านไปแล้วหลังจากนั้นก็ไปหลุดโค้ง
ชนกับเสาไฟข้างทาง เส้นตรงนี้เป็นถนนข้างสุเหร่าคลองใหญ่ที่หมู่
ตำบลคลองเปรงที่อำเภอเมืองฉะเชิงเซานะคะแล้วก็เอาง่ายภาพจากกล้องวงจรปิดอะ
เป็นภาพสุดท้ายก่อนที่คนขี่มอเตอร์ไซค์คนนี้จะเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตเพราะว่าศีรษะไปกระแทกกับเสาไฟ แล้วรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็พุ่งไปกระเด็นไปในนาข้าว พังทั้งคันนะคะเนี่ย ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบ
ตามถนนนะ ปรากฏว่ารอยของถนนนะมันไม่มีร่องรอยของการเบรกจากล้อของรถเลย
ทีนี้ก็เลยไปคุยกับพี่ชายของผู้ตายค่ะนายขาวหมัดยูกบ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าน้องเนี่ยนะออกไปทำธุระ
ตอนนั้นเนี่ยน้องกำลังขี่รถจะกลับบ้านเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากจุดที่เกิดเหตุเท่าไหร่
ทีนี้พอดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านค้าก็สังเกตเห็นว่าน้องเนี่ยขี่มาด้วยความเร็ว
แล้วลักษณะเหมือนน่าจะหลุดโค้งเพราะว่าไม่มีสิ่งอะไรมาขวาง
หรือว่าไม่ได้มีรถแล่นสวนมา
พี่ชายก็เลยเชื่อว่าน้องคงจะประสบอุบัติเหตุเองนะคะ
ส่วนชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกว่าถนนเส้นนี้พอมันเทเป็นคอนกรีตแล้วเนี่ยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยเลยค่ะ
แล้วจะเกิดอุบัติเหตุส่วนใหญ่ก็เป็นช่วงกลางค่ำกลางคืน
เพราะว่าถ้าตามเสาไฟคุณผู้ชมอย่างที่เห็นเห็นไหม
คือเราเห็นแต่เสาไฟฟ้าแต่เราไม่เห็นไฟส่องสว่าง
แล้วก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำป้ายมาเตือนช่วงทางโค้งหน่อย
หรืออาจจะมีการติดไฟส่องสว่างเพิ่มเติมบนถนนสายนี้
เพื่อความปลอดภัยของคนที่ใช้รถใช้ถนนจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุอีกนะคะ